คุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุค่ะที่จังหวัดตราดนะคะ
มีรถกระบะกำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยเสียหลักตกไปข้างทางแล้วรถจักรยานยนต์มากันสองคน
เป็นผู้หญิงทั้งคู่อายุเพิ่งสิบหกเองค่ะ
ทางฝั่งรถจักรยานยนต์เสียชีวิตเลยนะคะเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วน่าตกใจจริงคือทางฝั่งรถจักรยานยนต์คือน้องเขากระเด็นเลยนะคะ
เห็นไหมคะจังหวะตรงเนี้ยใช่ค่ะเนี่ย
เพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ทู โพสต์เอาไว้
ปั๊มน้ำมันในอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะสิบแปดพฤศจิกายน
กระบะคันนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊ม
รถจักรยานยนต์เข้ามากันสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่อายุเพิ่งสิบหกนะคะ
เขาก็หักหลบแล้วเสียหลักตกไปข้างทาง
ทำให้คนซ้อนท้ายนางสาวเหมือนทานชุ่มฤดีบาดเจ็บสาหัส
ส่วนคนขี่นางสาวสิริรัตน์ต่างหูหรือน้องตุ๊กตาเสียชีวิตค่ะ
ครอบครัวทำพิธีชาปนกิจไปแล้วนะคะ
ที่วัดบำรนที่เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะทางฝั่งคนขับรถกระบะ
ที่เป็นคู่กรณีแล้วเป็นข้าราชการด้วยนะคะ
ยังไม่เห็นมาแสดงความรับผิดชอบเลย
เรื่องนี้ก็อยากจะให้ฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายเหมือนกัน
ทางครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตนะคะ
เราก็ได้คุยกับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องนะคะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าวันเกิดเหตุน้องตุ๊กตาเนี่ยออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อน
ทีนี้พอไปถึงปั๊มน้ำมันถนนสายเขาสมิงสะใหญ่

ตุ๊กตาขี่มาทางตรงก็เลยหักหลบไปข้างทาง
ติดใจตรงที่คู่กรณีไม่รับผิดชอบ
ส่งแค่พวงหลีดมาให้แล้วก็เงินใส่ซองมางานศพเท่านั้นเลย

พ่อกับแม่บอกว่าไม่ให้อภัยคู่กรณีนะคะอยากให้ดำ
คดีให้ถึงที่สุด ส่วนคู่กรณีที่ขับรถกระบะเป็นผู้หญิงค่ะ มีอาชีพรับราชการจริงๆนะคะ ก็บอกว่าตอนที่กำลังจะเลี้ยวเข้าไปที่ปั๊มน้ำมัน ครับ อืม
เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วแล้วค่อยเลี้ยวไม่ได้ขับเร็วตรงนั้น
เป็นเนินแล้วก็มองแล้วว่าไม่มีรถแต่รถจักรยานยนต์ขี่มา
เร็วเธอเลยตกใจเหยียบเบรกทำให้รถจักรยานยนต์ขี่ผ่านไป
แต่รถจักรยานยนต์เสียหลักเองแล้วตกลงไปข้างทางเธอบอก
ว่าเธอไม่ได้ละทิ้งนะคะเธอจอดรถลงไปช่วย แต่ที่ไม่ได้ ครับ
ไปงานศพเพราะครอบครัวของผู้เสียชีวิตคมขู่และด่าเธอ
ลงเฟซบุ๊กเธอก็เลยเครียดกังวลเรื่องของความปลอดภัย
บอกว่าถ้าทำผิดก็พร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นรู้สึกเสียใจเหมือนกัน
ค่ะเพื่อที่จะเลี้ยวข้ามข้ามไปเติมน้ำมันอีกฝั่งตรงข้ามของเราค่ะ แล้วก็ตีไฟเลี้ยวไปแล้วก็ค่อยๆขยับรถเคลื่อนรถเข้าไปค่ะแต่ทันใดนั้นคือเราได้มองดีแล้วค่ะมองมองดีแล้วว่าไม่มีรถผ่านมาเราก็ตัดสินใจค่อยๆเคลื่อนรถเข้าไป แต่คือเราไม่รู้ค่ะมอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้
คือมาไวมาก เราก็ตกใจแต่เราหยุดรถค่ะ
มอไซค์ก็ผ่านเราไปผ่านเราไปหลายเมตรค่ะ
แล้วมอไซค์ก็ไปตกหลุมคือเราไม่ได้ทอดทิ้งน้องเลย
ถามว่าถ้ารถเราช่วยน้องได้ตรงนั้น
เราเอารถเราใส่น้องไปแล้วเพราะเรารถเราไม่ได้มีการเฉียวชนอะไรเลยค่ะ ต้องการเอาคนผิดมารับโทษเท่านั้นเองอะคือให้ให้เขาสำนึกให้เขาสำนึกว่า เขาทำบาปไว้มากขนาดไหน เขาสำนึกไม่ได้เลยกับการผิดการกระทำของเขาเนี่ย มันไม่มีจรรยาบรรณความ
นี่นะคะก็เป็นข้อมูลจากทางฝั่งผู้สูญเสีย

ทางฝั่งกระบะเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้ชนเลยด้วยซ้ำครับ
ทางฝั่งรถจักรยานยนต์หักหลบแล้วก็เสียหลักตกไปข้างทาง
กระบะเขาบอกเขาเปิดไฟแล้วเขามาช้าแล้วเขาก็เหยียบเบรก
ทีนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับคนขับรถกระบะนะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าจากทางตำรวจก็แล้วกัน
ว่าจะมีการดำเนินงานตามขั้นตอนของกฎหมายยังไงบ้าง
ก็มีหลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดตรงนี้นี่แหละนะ